สำหรับนักแสดงสาวโบวี่อัธมา
หลังจากที่ตกเป็นข่าวว่าไปดินเนอร์ในโรงแรมสุดหรูกับ

เพิ่งจะมีข่าวว่าเลิกรากับอดีตภรรยาคุณวุ้นเส้นไป
ล่าสุดเธอออกมาเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลอย่าง อินสตาแกรม แล้วจะเป็นอย่างไรติดตามได้ค่ะ เพิ่งจะจรดปากกาแยกทางอย่างเป็นทางการกับภรรยาคนสวยวุ้นเส้นวิริฒิพาไปได้ไม่นานก็มีข่าวลือแพร่สะพัดว่าพ่อไม้
ชาคริตแย้มนาม ควงนักแสดงสาวเซ็กซี่โบวี่อัธมา ที่ระยะหลังหันมาปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ไปดินเนอร์ใต้แสงเทียน แถมยังปิดโซน ไพรเวทของโรงแรมหรูซะด้วย ทำให้ชาวโซเชียลเข้าไปถล่มคอมเมนต์ถามความจริงใน ไอ จี ของนักแสดงสาว
และวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานา
ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลของโบวี่

เธอโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวครั้งแรก

อย่าตัดสินคนจากแค่ข่าว
ซึ่งจะเกี่ยวกับกรณีข่าวลือกับพระเอกไม้เลื้อยหรือไม่
คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจง

ได้สอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของโบวี่
ชี้แจงว่าไม่ทราบเหตุผลที่นักแสดงสาวโพสต์ไอจี
แต่ยอมรับว่าหลังจากเกิดข่าวลือ
โบวี่ได้โทรมาปรึกษาเรื่องที่เกิดขึ้น
ซึ่งโบวี่น่าจะมีความเครียดอยู่บ้าง
เพราะค่อนข้างสนิทกับวุ้นเส้นอดีตภรรยาของชาคริส

นักแสดงสาวน่าจะออกมาอธิบายความจริงด้วยตัวเอง
เพราะข่าวลือดังกล่าวกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต
ที่คนวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางเสียหาย
ก่อนที่จะย้ำกับผู้สื่อข่าวว่า
ข่าวที่เกิดขึ้นจะเป็นเรื่องจริงไม่จริงยังไง
ให้รอฟังคำตอบจากปากของโบวี่ค่ะ
ในขณะที่หนุ่มชาคริสโพสต์ภาพล่าสุดของเขากับคุณแม่เมื่อวานนี้
พร้อมกับบรรยายข้อความทำนองว่า
หลังจากทำงานหนักมาทั้งสัปดาห์
เมื่อกลับมาบ้านได้นอนหนุนตักคุณแม่

พร้อมขอบคุณคุณแม่ที่สอนว่าเป็นคนต้องรู้จักอดทนและให้อภัย